สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนครับ
เรื่องนี้กำลังร้อนเพราะว่า มันเกิดเหตุที่คนเขาทนไม่ไหว แล้ววันนี้จะเห็นว่า
ทิศทางของท่านรองผู้ว่ากทมออกมาขานรับเลยครับ ออกมาขานรับเลย
จะเรียกว่าวัวหายล้อมคอกก็ได้ ดูหัวข่าววันนี้สิครับ
ขี่ทางเท้าอ้างรถติดกลับรถไกลกทมยอมรับเฝ้าจับตา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ไหว
เตรียมค่าปรับ เป็น หนึ่งพัน เอาทีละเรื่องก่อน
เรื่องค่าปรับ หนึ่งพัน
ก็ดีครับ ปรับแรงขึ้น จะได้เข็ดหลาบ แต่ปัญหาก็คือว่าเจ้าหน้าที่ต้องสุจริตใจด้วย
เพิ่มค่าปรับแต่เจ้าหน้าที่ไม่สุจริตใจยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ
สารเตี้ยจะแพงขึ้นแต่ก่อนปรับห้าร้อย พอจับปั๊บก็เจรจามุบมิบมุบมิบกัน
หน้าที่ที่ไหนไปคอยดูไหวล่ะครับ แต่เขาแก้ปัญหาด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย เขาจับให้จริง
แล้วปรับจริง ไม่มีละเว้น ไม่ไปไถกันกลางทาง ไม่มีสารเตี้ย
คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาก็รู้หมดเลยว่า ถ้าทำผิดแล้วต้องเจออย่างนี้
เดี๋ยวเขาก็เข็ด เจ้าหน้าที่มีไม่พอที่ไหนมันก็ไม่พอ
และพื้นที่กว้างไกลที่ไหนมันก็มีกว้างไกลทั้งนั้นน่ะ
เรื่องที่จะไปจับตามองยี่สิบสี่ชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้
เราไปต่างประเทศเนี่ยเราเห็นตำรวจจราจรมายืนเหมือนบ้านเราไหมครับ
ไม่มีหรอกครับแต่เขารู้ว่าถ้าทำผิด คุณโดน
โดนทีหนึ่งหนักถึงขั้นยึดรถ
คนเขากลัวกฎหมายเขาไม่ได้กลัวเจ้าหน้าที่
ของเราเนี่ยทั้งเทศกิจทั้งกอทม ก็อ้างว่า ตำรวจก็ไม่พอ
กอทมเทศกิจก็บอกว่าเทศกิจก็มีน้อยพื้นที่กว้าง
อันนั้นไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ ปัญหาคือการบังคับใช้กฎหมาย
คุณปรับให้จริงเอาให้จริง เอาให้เด็ดขาด
แล้วอย่าไปรับผลประโยชน์ อย่าไปมีผลประโยชน์กับเขา
ทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์รับรองเอาอยู่ครับ
เอาอยู่ไม่ต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่ไม่ต้องเพิ่มเทศกิจ
เอาเท่าที่มีอยู่นี่แหละ แล้วเดี๋ยวนี้มันมีตัวช่วยนี่ครับ
ตัวช่วยคืออะไรสมัยก่อนเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดมีทั่วไปหมด แล้วเดี๋ยวนี้มีตัวช่วยอีกอันหนึ่ง
กฎหมายให้สินบนนำจับ สมมุติว่าเราเห็นว่า รถมอเตอร์ไซคันนี้
ขี่ขึ้นมาบนฟุตบาทถ่ายรูปไว้สิครับ ถ่ายให้เห็นป้ายทะเบียนด้วย
แล้วเอาไปร้องเรียน แล้วตำรวจเนี่ยเดี๋ยวนี้
ดึงขึ้นมานิดเดียวถามไปที่กรมการขนส่งทางบกว่า
มอเตอร์ไซคันนี้ ใครเป็นเจ้าของ เดี๋ยวเดียวก็ตามเจ้าของมาเสียค่าปรับ
พอเสียค่าปรับแล้วเนี่ย เงินเปอร์เซ็นต์ ที่คนแจ้งจะได้
ก็ระบุไว้อยู่แล้ว แปลว่าได้เงินด้วยเป็นพลมีพลเมืองดีด้วย
ได้เงินด้วยนั่นเป็นตัวช่วย ผมถึงบอกท่านรองสกลทีพัทยกุลว่า
อย่าไปบอกว่าพื้นที่กว้างไกลอย่าไปบอกว่าเจ้าหน้าที่มีน้อย
แต่ต้องกำชับว่า ต้องรักษากฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์จับให้จริง ปรับให้จริง
เดี๋ยวก็เข็ดครับเอาอยู่ แล้วก็ต้องคอยระวังว่า
อย่าไปตั้งสารเตี้ยกับเขายิ่งไปกันใหญ่เลย
อันนี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า ก็ช่วยท่านรอง สกลทีหน่อย
เห็นว่าท่านยังหนุ่มยังแน่นเข้ามาทำงานใหม่ก็ดูฟิตอยู่
เอาให้อยู่ ปรับให้จริงรักษากฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์
เออพูดถึงเรื่องการรักษากฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์เรื่องใกล้เคียงกันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ที่เป็นหัวข่าวมาเมื่อเช้า เรื่องเจ้าหน้าที่ทางหลวง
เขากำลังดำเนินการจัดจัดการกับรถบรรทุกเพราะว่ารถบรรทุกทำถนนพัง
รายละเอียดก็คือว่านายอานนท์เหลืองบริบูรณ์ ท่านบอกว่าในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
กรมทางหลวงได้มีการจับกุมรถบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ปรากฏว่ามีจำนวนรถเข้าชั่งทั้งหมดสองโอ้โหเท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบเก้า ล้านคันเกือบสามสิบล้านคันโดยประมาณ
จากสถานีตรวจน้ำหนักทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง สถานี โดยดำเนินการจับกลุ่มรถบรรทุกน้ำหนักเกินตั้งแต่หนึ่ง
ตุลาหกสิบถึงสามสิบกันยาหกสิบเอ็ดปีหนึ่งเนี่ย
จำนวน ห้าพัน กับสิบคัน ในส่วนของการจับกุมรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
สุด เมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนถนนนะ งบประมาณซ่อมถนนหลวงเนี่ยมากที่สุด เราสังเกตดูสิฮะถนนบางนาตราดเนี่ยมันซ่อมกันทั้งปีเดี๋ยวก็ฝั่งซ้ายเดี๋ยวก็ฝั่งขวาพอฝั่งขวาเสร็จก็ไปซ่อมฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายเสร็จกลับมาซ่อมฝั่งขวาซ่อมกันอยู่อย่างนั้นนะครับ
ถนนพระรามสองท่านขับรถลงไป หัวหินไปใต้สิครับ ซ่อมกันทั้งปีทั้งชาติ
ถนนมิตรภาพอะ จากรังสิต ไปสระบุรีเนี่ย
ก็ซ่อมกันทั้งปีทั้งชาติซ่อมฝักกับซ่อมฝั่งโน้น
ฝั่งโน้นซ่อมเลนในสดซ่อมรอนเนกเลนนอกทางนี้
แล้วกลับมาทางนี้ซ่อมเลนนอกเสร็จซ่อมเลนใน
กั้นกันอยู่อย่างนั้นทั้งปีทั้งชาติเพราะอะไรเหรอครับ
น้ำหนักรถน้ำหนักบรรทุกเนี่ย รถที่ไหนก็รับไม่ไหว
มันบรรทุกเกิน ปีหนึ่งแทนที่จะเอาเงินงบประมาณ
ที่มาซ่อมถนนเนี่ยโอ้โหถ้าไปสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลนะ
ได้ตั้งไม่รู้กี่แห่ง ไม่มีประเทศไหนหรอกครับ
ที่จะใช้งบประมาณในการซ่อมถนนเท่าบ้านเรา
ก็เพราะอะไรล่ะฮะ เราไม่เอาจริงเอาจัง
ตอนนั้นทำเรื่องสวยรถบรรทุกโอ้โห จะเห็นเลยนะว่า

จ่ายกันยังไงมีสติ๊กเกอร์ยังไงทำกันเป็นกระบวนการ
เงินทองมหาศาล หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง
แล้วถามว่าเดี๋ยวนี้เป็นยังไง เขาบอกว่าเหมือนเดิม เหมือนเดิม
เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้แยบยนต์มากขึ้นไอ้ที่ขายสติ๊กเกอร์กันโจงครึ่มเนี่ย
แยบยนต์มากขึ้น กระบวนการวิธีปิดบังซ่อนเร้นมากขึ้น
ปัญหามันอยู่ตรงไหนครับทุกวันนี้ ผมได้คุยกับพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรที่ท่านติดตามเรื่องปฏิรูปตำรวจ
ท่านบอกว่าทุกวันนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงมาร่วมมือด้วย ช่วยกันจับ
แต่แหมมัน เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเนี่ย ไม่มีสิทธิ์สอบสวน อำนาจการสอบสวนอยู่กับตำรวจครับ
ตำรวจทางหลวง แล้วแล้วการที่ตำรวจทางหลวงเขาสอบสอบยังไงครับ สอบไปสอบมาปรับเฉพาะคนขับ
ไม่สาวถึงเจ้าของ ถ้าสาวถึงเจ้าของในกฎหมายเนี่ยเขาเขียนไว้ว่ายึดรถได้
ในต่างประเทศเนี่ยเขาสาวถึงเจ้าของ แล้วเขายึดรถ รถบรรทุกคันหนึ่งหลายล้านนะครับ
ลองสืบสาวให้ถึงเจ้าของแล้วยึดรถสิครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็เข็ด
เพราะว่าในการบรรทุกเกินเนี่ยคนขับเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยหรอกครับ
เจ้าของสั่งให้ขนเท่าไหร่เขาก็ขนเท่านั้น ถ้าเจ้าของรถบอกว่าขนหลายเที่ยว
เปลืองค่าโสหุ้ยไม่คุ้มฉะนั้นเอาน้ำหนักให้เกินไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปจัดการกับตำรวจเองคุ้มกว่า
ยอมเสียค่าสวยได้ประโยชน์มากกว่าที่จะบรรทุกตามพิกัดฉะนั้นก็บรรทุกเกินทั้งนั้น บรรทุกเกินทั้งนั้น
ลองให้สืบสวนไปถึงเจ้าของรถบรรทุก ถ้าตำรวจจะเอาจริงนะ รถคันนี้ของใคร
อย่าเอาแค่คนขับ รถคันนี้ของใครแล้วยึดรถ เจอยึดรถเข้าคันสองคัน
ผมรับรองได้ว่าประเทศนี้ไม่มีรถบรรทุกเกินเขากลัวไงครับ ต้นเหตุแก้ตรงนี้
แต่ถ้ายังทำกันอยู่ทุกวันนี้เขาไม่กลัวแล้วเราก็ต้องเสียค่าซ่อมถนน
งบประมาณหมดไปกับค่าถนนทุกปีแล้วรถมันก็ติดเพราะซ่อมเท่าไหร่ก็ซ่อมไม่เสร็จ
และนี่คือประเด็นที่ผมคิดว่า มันต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งเคยไปถนนพระรามสองบ้างไหม
ครับเคยฮะ แล้วมันซ่อมกันทั้งปีไหม เออ โอ้ซ่อมกันทั้งปีจริง อาจารย์
แล้วก็เส้นทางสระบุรีเนี่ย ผมเห็นซ่อม ตลอดเออซ่อมกันทั้งปี คือเราสองคนเนี่ยทำรายการรถปลดทุกข์ด้วยอาจารย์
เรื่องร้องทุกข์ที่ติดท็อปไฟต์ติดหนึ่งในห้าคือเรื่องถนนเนี่ย
มันซ่อมกันทั้งปีไง มันทนไม่ไหวไงรถถนนมันรถถนนที่ไหนมันจะไปทนไหวอะ ใช่ครับแต่จาก
รถบรรทุกอะมันหนักเกินขนาดนี้ซ่อมกันทั้งปี
จากเรื่องที่อาจารย์พูดนะมอเตอร์ไซค์ทางเท้าไปถึงสวย
รถบรรทุกน้ำหนักเกินวัวหายล้อมคอกและคอกมันจะแข็งแรงไหมอาจารย์
ลองดูลองดู ลองดู คือถ้าล้อมแล้วข้อแข็งแรงกฎหมายแข็งแรง
บังคับใช้แข็งแรงวัวก็จะไม่หายอีก ใช่
ติดตามจากขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพขี้กระจาย
เป็นแบบนี้ได้เออแบบนี้เป็นประจำได้ทุกข่าวเที่ยงนะครับ